ข่าวแรกนะคะเป็นข่าวที่โลกออนไลน์ช่วยกันแชร์ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์วราพรผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก
ประสบอุบัติเหตุค่ะตกจากชั้นสอง
จนทำให้กระโหลกศีรษะร้าวอาการสาหัส
ได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวด่วนว่า
อาจารย์วรพรสุรวดีผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก
ประสบอุบัติเหตุตกจากชั้นสอง
จนทำให้กระโหลกศีรษะร้าวเมื่อเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเศษ

โดยก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะ
แต่เนื่องจากอาการสาหัสไม่รู้สึกตัวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ก็เลยถูกส่งต่อไปสถาบันประสาทวิทยา
โดยก็จะเปิดให้เข้าเยี่ยมด้วยกัน สาม ช่วงเวลานะคะ
คือเที่ยงถึงบ่ายโมงบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมง
แล้วก็ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง
จนก็มีประชาชนจำนวนมากนะคะ
เข้าไปช่วยส่งแรงใจให้อาจารย์ปลอดภัยแล้วก็หายเป็นปกติโดยเร็วค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกระบุ
แต่เพียงว่าในวันนี้ทางญาติจะมีการแถลงข่าวถึงเหตุการณ์
และอาการต่อสื่อมวลชนและลูกศิษย์ให้ทราบค่ะ
อาจารย์วรพรสุรวดีนะคะก่อนหน้านี้ได้ระดมทุนหาเงิน สิบ ล้านบาท
เพื่อซื้อที่ดินที่ติดกับพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก
จากเจ้าของที่ดินมีแผนสร้างตึกสูงแปดชั้น
ซึ่งก็จะบดบังทัศนียภาพของพิพิธภัณฑ์
แล้วก็เกรงว่าจะส่งผลกับโครงสร้างของอาคารหลายหลัง
โดยอาจารย์ก็ได้นำเงินส่วนตัวมัดจำแล้ว สามสิบ ล้านบาทนะคะ

ได้เงินครบตามจำนวนที่กำหนดค่ะ
จำได้เพราะก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอข่าวล่ะ
ที่การระดมทุน นะคะอืม
เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกแรงใจส่งให้อาจารย์หายไวๆนะคะ